เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราก็ส่งผู้สื่อข่าวไปประจำจุดรายงาน
ไปดูความเจ็บร้อนของพี่น้องประชาชนก็ไปตั้งแต่น้ำท่วมเลย

ก่อติดกันที่สกลนครกันหน่อยคุณผู้ชมในตัวเมืองยังคงวิกฤตอยู่นะครับ
น้ำท่วมสูงเหมือนกันและเช้าวันนี้ประชาชนในพื้นที่
เขายังต้องการความช่วยเหลืออะไรอยู่บ้าง
ติดตามพร้อมกันกับคุณยุธยาตุ้มมีรายงานสดมาจากจังหวัดสกลนครครับ
นี่คือบริเวณด้านประตูเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าจุดนี้น้ำท่วมสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ
เพราะว่าจะเป็นจุดรับน้ำจากในตัวเมืองแล้วก็น้ำจากทุกสารทิศนะครับ
จะไหลมาบริเวณนี้เพื่อที่จะไหลข้ามสำนักงานทางหลวงที่๓
ของจังหวัดสกลนครเนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปที่หนองหาน
เป็นหนองน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ที่รองรับน้ำทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าตอนนี้น้องหานนั้นน้ำก็เต็มนะครับการระบายน้ำ
จะเห็นว่าด้านหลังไหลค่อนข้างช้านะครับก็อาจจะทำให้น้ำท่วมตรงจุดนี้
ยังวิกฤตอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศนะครับ
ล่าสุดตอนนี้บริเวณนี้เองเนี่ยคือถนนสายสว่าง
รถจะเข้ามาตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยเพราะว่าด้านในถนนสายสว่างเข้าไปเนี่ย
ไม่ท่วมคือโรงเรียนสกลราช เป็นโรงเรียนสกลราชวิทยาลัยนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้ผมถามชาวบ้านถามคุณครูนะครับ
ที่ขับรถมาเนี่ยบอกว่าจะเข้าไปในโรงเรียน
เพราะว่าจะมีการสอบของนักศึกษาของมศธนะครับ

ของมศธเนี่ยไม่ได้ยกเลิกการสอบทำให้ต้องเข้าไปคุมสอบด้านในนะครับ
อาจจะเป็นปัญหาในช่วงเช้านี้เพราะว่ามีรถหลายคันพยายามที่จะเข้าไป
ว่าอาจจะเป็นนักศึกษาด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์ที่จะไปคุมสอบด้านในด้วยนะครับ
ต้องเช็คว่าจะมีการยกเลิกต่อไปหรือไม่นะครับ
ส่วนรถที่กำลังออกมาอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
เป็นรถของชาวบ้านที่ติดอยู่ด้านในเมื่อคืนนี้
พอตอนเช้าพอจะออกมาได้เนี่ยก็อยากจะนำรถออกมา

ก็มีรถเล็กเนี่ยอาจจะผ่านไม่ได้นะครับ
ตอนนี้รถเก่งต้องช่วยกันเข็นเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศเมื่อคืนนี้สักนิดนึงครับ

เจ้าหน้าที่ระดมความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
เพราะว่ามีประชาชนติดอยู่ด้านในตัวเมืองเยอะนะครับ
คือตัวเมืองเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำน้ำท่วมสูงทีเดียว

ก็มีทหารตำรวจกู้ภัยจากหลายจังหวัดเลยนะครับ

อพยพออกมาไปที่สารากลางจังหวัดสกลนครนะครับ
ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ยังมีคนนอนอยู่ด้านในบ้าน
หลายคนเหมือนกันนะครับท่ามกลางความมืด
เพราะว่าไฟฟ้าถูกตัดตั้งแต่ช่วงเย็น
ขณะที่ฝนนะครับยังคงตกต่อเนื่องเมื่อคืนนี้
จนถึงเช้าเพิ่งจะหยุดเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ชาวบ้านก็เริ่มนำรถที่ติดอยู่ด้านในออกมานะครับ
เฉพาะบางจุดที่ออกมาได้แต่บางคนก็นำรถเข้าไปด้านในนะครับ

อย่างที่บอกไปน้ำตรงจุดนี้ไม่ท่วมนะครับ
ส่วนตรงที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารก็ได้รับรายงานจากชาวบ้านเนี่ยนะครับ
แจ้งบอกมาว่าตรงนั้นเนี่ยน้ำจะท่วมไม่สูงมาก
เช้านี้คาดว่าน่าจะลดลงแล้วเพราะว่าเป็นจุดที่สูงเหมือนกันนะครับ
โดยภาพรวมใจกลางเมืองสกลนครตอนนี้ยังท่วมหนักถนนหลายสาย
น้ำลึกรอการระบายลงสู่น้องหานนะครับก็ยังระบายได้ค่อนข้างช้าอยู่นะครับ
แต่หากวันนี้ไม่มีมวลน้ำป่าหรือว่าน้ำฝนมาเพิ่มน้ำก็อาจจะ ลดลงบ้างนะครับ
ตอนนี้จากการสอบถามชาวบ้านนะครับยังมีอีกหลายคนที่อยู่ด้านในบอกว่า
อาหารอาจจะยังเข้าไปไม่ถึงแต่ว่าตอนนี้เห็นทหารนะครับ
ได้เริ่มนำเรือท้องแบนนะครับเข้าไปยังพื้นที่ด้านในเพราะว่า
ตรงนี้ก็คือถนนรัฐพัฒนา ตรงนี้รถไม่สามารถเข้าไปได้เลยเพราะว่าน้ำค่อนข้างลึกมาก
แต่ว่าด้านนี้นะครับคือถนนสายสว่างไปด้านนี้ยังสามารถไปได้อยู่นะครับ
แต่ว่ารถเล็กเนี่ยไม่สามารถผ่านไปได้นะครับเดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะก่อติด
แล้วก็ดูว่าตรงจุดไหนที่ต้องการความช่วยเหลือด่วนก็จะพยายามที่จะประสานงานให้ด้วยนะครับ
ยุธยาตุ้มีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสกลนครครับ